คือเรารู้ว่าหนักนะครับ แต่เราก็ต้องเตรียมให้ดีที่สุดนะครับ
แต่การเตรียมให้ดีที่สุดเนี่ย เราต้องเตรียมอะไรบ้าง
ไม่ใช่เฉพาะนักเตะนะครับเตรียมความพร้อม อาหารที่พักโรงแรมการเดินทางนะครับ
ก็ ทางท่านนายกเองก็บอกว่า ทีมชาติไทยยุคใหม่เนี่ย
มีหน้าที่แค่ไป ซ้อมแล้วก็เตรียมแข่งขันเดินล้วงกระเป๋าขึ้นเครื่อง นะครับ

ได้เรียกน้องๆขึ้นมาทดสอบเยอะ นะฮะ

กว่าปีที่แล้วเนี่ยใครที่เป็นทีมชาติหน้าเดิมๆ
ตัวแรกก็จองกันสิบปีแล้ว
แต่ยุคพี่โก้เนี่ยให้โอกาสทุกคนแล้ว
แต่ก็ยังมีบอกว่าไม่เอาเรียกคนนั้นคนนี้อยู่ นะครับ
ก็ จะพยายามเลือกคนที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ